จังหวัดขอนแก่นเขาว่ากันว่ามะนาวแพงได้อีกแพงแพงเขาบอกขายปลีกเนี่ย
ลูกละแปดบาทแล้วนะแล้วคาดว่าในเดือนเมษายนจะทะลุกระสอบละ สองพันห้าร้อย บาทค่ะ
โอ้โห ไม่ใช่ที่ขอนแก่นอย่างเดียวหรอกดิฉันว่า ทั่วประเทศตอนนี้มะนาว แพง ค่ะ
ลูกยี่สิบ แพงซะเสียงแหลมขนาดนี้
แพงมากนะคุณเนี่ยสามลูกยี่สิบอะ คุณดูดินี่ทีมข่าวของเรานะคะลงพื้นที่สำรวจราคามะนาวสด โอ้แพงอยู่
ที่ตลาดสดขอนแก่นนะคะอยู่ที่ถนนชีท่าขอนเขตเทศบาลนครขอนแก่นจังหวัดขอนแก่น
แล้วก็พบว่ามะนาวมีการปรับราคาจำหน่ายขึ้นมาอย่างต่อเนื่อง
คุณวงเดือนพรมวิเชียนอายุสี่สิบเจ็ดปีเป็นแม่ค้าขายมะนาวนะคะ

ล่าสุดมะนาวเบอร์๓กระสอบละ๒๒๐๐บาท
คาดว่าแนวโน้มราคามัน
จะยังคงแพงขึ้นพุ่งขึ้นอีกในเดือนเมษายนที่จะถึง
มันไม่เพียงพอต่อผู้บริโภคถึงแม้ว่าราคาจะแพงแค่ไหน
แต่มะนาวก็คือมะนาวลูกค้ายังต้องมาซื้อ
ลูกค้าพ่อคงพ่อค้าแม่ค้ายังต้องกินต้องใช้เหมือนเดิม
ก็อาจจะซื้อในปริมาณที่มันลดลงใช้น้อยลงไหม น้อยลง
หรือว่าบางคนเนี่ยเขาว่ากันแบบนี้นะ
บางคนเขาหันมาใช้มะนาวขวดไปผสมกับมะนาวแทน
โอ้ กลิ่นบ้างเจือจางไป เพื่อลดต้นทุน
เพื่อให้ผ่านช่วงที่ราคามะนาวแพงหรือว่าสูงไปก่อน
ก็เอาจริงนะเห็นใจผู้ประกอบการพ่อค้าแม่ค้า
เพราะว่าเขาไม่ได้ขึ้นราคาสินค้า
แต่วัตถุดิบของเขาต้นทุนของเขาราคาขึ้น
แต่เอายังไงดีคนติดเปรี้ยวให้งดเปรี้ยวไปกินน้ำส้มสายชู
เฮ้ยมันไม่เหมือนกันมะนาวก็คือมะนาวอะ
หลายคนเคยคิดกันแล้วว่าเราจะใช้อะไรแทนมะนาว
มันไม่ได้อะ มันไม่ได้มะขามมันจะมีรสของเขาก็คือ มะขาม
ที่ใส่มะขามเปียกมันก็จะเปรี้ยวแล้วมันจะมีอมหวานแปร่ม

มะม่วงมันก็เปรี้ยวเลยไงเปรี้ยวเลยแต่มันไม่ได้มีน้ำไม่ได้มีกลิ่นที่เหมือนมะนาว

ตะลิงปิงอะเฮ้ยมะนาวก็คือมะนาว
นะเอาแต่ละอย่างมันแทนกันไม่ได้จริงก็ปรับตัว
แต่อีกอย่างถ้าใครปลูกได้ลองปลูกดู